เรื่องของปัญหาที่คนกรุงจะหนักอกในเช้าวันนี้อีกสักหนึ่งวัน
อาจจะไม่หนึ่งวันแค่นี้นะอาจจะอีกหลายวัน

ก่อนหน้านี้มีเพลิงไหม้ถังขยะเป็นจุดเก็บถังขยะใต้สะพาน
จนทำให้ตัวโครงสร้างของสะพานได้รับความเสียหายเมื่อวานมีความพยายาม
ในการจัดการจราจรนะฮะดังนั้นกรุงเทพมหานครตอนนี้ห้ามรถบรรทุกตั้งแต่หกล้อขึ้นไปใช้สะพานนี้จนกว่าจะซ่อมแซมได้เสร็จนะครับส่วนขาเข้าขาออกในชั่วโมงเร่งด่วนเขาจัดระเบียบกันเต็มที่นะคุณ
ขาเข้าใช้ได้ตอนเช้าขาออกสองช่องใช้ได้ตอนเย็น
คือแบ่งตามจำนวนรถที่น่าจะมีการวิ่งผ่านจุดนี้
เขาบอกว่าจุดสะพานไทยเบลเยี่ยม
เป็นจุดที่แต่ละวันจะมีรถวิ่งผ่านกี่คันครับ
แสนคัน ต่อวันนะคุณนะฮะ ต่อวัน

ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วยพลตำรวจตรีจีรพัฒน์
ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
นายอเนกสิริพาณิชกรประธานสาขาวิศวกรรมโยธา
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
แถลงถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบสะพานไทยเบลเยี่ยม
หลังเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ
บอกว่าเจ้าหน้าที่สำนักการโยธา
ร่วมกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ไปทดสอบความแข็งแรงทางวิศวกรรมของสะพานในฝั่งขาเข้า โดยทดลองไงรู้ไหมคุณ ใช้รถบรรทุกหนักถึง สิบห้า ตันจำนวน สี่

แล้วก็ได้เปิดใช้งานได้ตามปกติ สอง ช่องทางในช่วงเที่ยงวันเมื่อวานนี้

ค่ะสำหรับฝั่งขาออก

พบว่าโครงสร้างมีระยะแอ่นอยู่ที่ เจ็ด มิลลิเมตร
คือความแอ่นของเขานี่แอ่นลงมา เจ็ด มิลลิเมตร
ถือว่าถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะ
ตามหลักวิศวกรรมจึงยังไม่สามารถเปิดใช้งานได้

เสริมเหล็กให้โครงสร้างมีความแข็งแรง
และสามารถรับน้ำหนักได้ตามปกติก่อน

ใช่ถือว่าโครงสร้างเสียหายนะครับ

ขาเข้าเนี่ยสมมุติถ้าเราวิ่งมาจากสุขุมวิทย์นะ
วิ่งมาจากคลองเตยนะครับ
คุณจะผ่านเส้นสะพานไทยเบลเยี่ยม

ดำริใช่ ไหมตรงไปขึ้นสะพานไปสามย่านไปหัวลำโพง อันนี้แหละเรียกว่าขาเข้า ถ้าจะขาออกเนี่ยคือหัวลำโพงเพื่อจะออกไปสู่ขุมวิทแล้วก็ไปออกบางนาเนี่ยเรียก ว่าขาออกนะครับดังนั้นตอนนี้การค่ะ ค่ะค่ะ ถ้าจะไปหัวลำโพงเนี่ยขาเข้า อ๋อ ค่ะ
จรในช่วงโมงเร่งด่วนตอนนี้นะฮะตั้งแต่หกนาฬิกาถึงสิบนาฬิกาช่วงนี้เลยที่คุณผู้ชม
กรุงจะใช้เส้นทางตรงนี้นะครับ
จะเปิดเฉพาะรถเข้าเมือง

อย่างนี้นะฮะฝั่งขาออกปิดนะ

ลำโพงสองช่องทางแบบนี้ไปได้
ไปได้จากคลองเตยไปหัวลำโพงไปได้
ส่วนช่วงเย็นสลับกันหน่อย
ช่วงเย็นคนที่จะมุ่งสู่ขาออก

ไปได้ที่เหลือวิ่งข้างล่าง
ชั่วโมงเต็ม สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา

ส่วนในเวลาอื่นก็จะเปิดให้วิ่งแบบสวนเลน

คาดว่าในวันจันทร์ที่หกมีนาคมนี้
สามารถเปิดช่องจราจรฝั่งขาออกเพิ่มได้

ขณะเดียวกันครับเจ้าหน้าที่ยังไม่อนุญาตให้รถบรรทุก
ตั้งแต่หกล้อขึ้นไปวิ่งบนสะพานนะครับ

มีผลต่อสภาในช่วงที่ซ่อมแซมได้
โดยจะมีการจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์
ให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน

ขาเข้าเมืองไปหัวลำโพงนี่วิ่งได้สองช่องทาง
สำหรับการขึ้นสะพานเบลเยี่ยมส่วนขากลับ

หรือว่าสุขุมวิทย์พระขนงอะไรต่าง
สิบห้านาฬิกาถึงยี่สิบนาฬิกา